กับเชฟกล้ามล่ำฝีปากจัดจ้าน
สอนหน่อยสอนภาษาอีสานใช่ สอนภาษาภาษาอีสานนะ

พร้อมเคล็ดลับการป้องกันตัวจากเหล่าโจรร้ายอ่า
แบบระยะประชิด ทำตัวโค้งลงก้ม
มุดมุดมุด มุดมุด โอ้ยห้ามพลาดนะคะ